เป็นผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อ
ไปทำร้ายร่างกายเด็กคนหนึ่ง
ในที่ทำงานนะครับต้องช่วยเหลือ
นี้ครับ คนก็พยายามบอกว่าอย่านะขอนะ

เพจเฟซบุ๊กแหม่มโพดำนะครับได้โพสต์คลิปเหตุการณ์นี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายเด็กคนหนึ่งอยู่นะครับ
ในคลิปผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นพ่อแท้ของเด็ก
แต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้ดูแลนะครับ
แต่ตามมาเจอในที่ทำงานแห่งนี้ก็เลยตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายเลย
มีการฉุดกระชากเพื่อจะพยายามดึงให้ออกไปข้างนอกกับเขา
แต่ว่าเด็กไม่ยอมไปนะฮะก็เลยถูกทำร้ายร่างกาย
หมวกกันน็อกมาด้วยนะเนี่ยนะครับคนก็มากันกันมาห้ามกันนะครับ
เด็กก็โตแล้วนะไม่ใช่ เด็กเล็กนะครับ ค่ะ
เจ้าของคลิปที่ส่งเรื่องมา เพื่อจะแจ้งเหตุกันเนี่ยบอกว่า
มาทำงานหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุสิบขวบเป็นเด็กดีเป็นที่รักของเพื่อนที่ทำงาน
แต่พ่อแท้ติดคุกมาครับคุณเขียนมาสอนติดคุกคดียาเสพติด
ออกจากคุกได้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ตามมาเจอเด็กก็ตรงมาทำร้ายร่างกาย
พี่ที่ที่ทำงานก็พยายามช่วยเหลือกันแต่ช่วยไปก็กลัวจะโดนทำร้ายไปด้วยนะครับ
ก็เลยได้แต่ห้ามปรามก็ ไม่สำเร็จบุคคลในคลิปที่อ้างเป็นพ่อก็พยายามทุบตีทำร้ายร่างกาย อาติ้ว ดูน้องนะ
บางช่วงบางตอนของคลิป ก็มีการพูดว่า กูคิดแล้วว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย มึงไม่ใช่ลูกกูแน่
พูดอย่างนี้ ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับไปโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไง
ถึงตามมาทำร้ายแบบนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสาม
ตอนนี้น้องผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้ว ที่สภ. พี่น้องเขามา ทำงานน้อง เขาไม่ มาทำ อะไรผิดกฎ โพ แก้ว จังหวัดนครปฐมนะฮะ ยังตามจับคนร้ายไม่ได้ เขาก็ทำร้ายแล้วเขาก็จากไป ค่ะ
แต่ที่ที่ทำงานเขาก็กลัวเด็กก็กลัว กลัว ว่า นายคนนี้ จะกลับ มาทำร้าย ร่างกายอีก เดี๋ยวเราตามให้นะครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับ พี่น้องเขามาทำงานน้อง เขาไม่มา ทำอะไรผิด กฎหมายนะ พี่ อืม ค่ะนะคะ